นี้เรามาดูที่เรื่องของราคาหมูกันหน่อยนะครับ
ตั้งแต่กลางปีที่ผ่านมาเนี่ยราคาหมูลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
ในตลาดรวมทั้งราคาหมูหน้าฟาร์มเองก็ลดลงต่ำกว่าทุนแล้ว
เลี้ยงบอกว่าถ้าเกิดว่ายังไม่ดีขึ้นยังคงต่ำแบบนี้
อนาคตคงต้องเลิกทำอาชีพนี้
ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณอัญชรีสิริมั่วครับ

เจ้าของฟาร์มยืนยันว่าได้รับผลกระทบอย่างหนัก
เพราะราคาหมูหน้าฟาร์มทุกวันนี้ลดลงอย่างมาก
เดิมหมูหน้าฟาร์มมีราคาเฉลี่ยที่ เจ็ดสิบ
ปัจจุบันลดเหลือเพียง ห้าสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม

ขณะที่ต้นทุนยังคงอยู่ที่ หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
ทำให้ผู้ประกอบการขาดทุนถึง สิบเอ็ด บาทต่อกิโลกรัม
กว่าบาทขาดทุนตวง สามสี่ บาท

เดือนหนึ่งผมขาดทุนขาดทุนประมาณสามแสน

แล้วปีหนึ่งเท่าไหร่ก็ต้องตกสามล้าน

ล้านบาทเนี่ย ถ้าเป็นรายได้ที่เราได้ขึ้นมาเนี่ย
เรายังสามารถไปต่อหรือทำอะไรได้เยอะ
แต่ทีเนี้ยมันหายไปจากระบบเราอย่างเงี้ย

ที่เราจะทำอะไรต่อๆไปได้หลายๆอย่าง

สำหรับฟาร์มไซส์ขนาดผมนี่ผมถือว่าเยอะนะ
สาเหตุที่ราคาหมูลดลงต่อเนื่องนานกว่า หก เดือน
ผู้ประกอบการมองว่าเป็นเพราะจีนและกัมพูชา
ซึ่งเป็นตลาดหลักของเนื้อหมูไทย

ทำให้ผลผลิตล้นตลาดในประเทศ
จนราคาร่วงลงอย่างหนักค่ะ
ราคาที่ลงเนี่ยเพราะว่าหมูในระบบเราที่
ออกไปมันก็เริ่มใหญ่ขึ้น พอเริ่มใหญ่ขึ้นปุ๊บหมูภายในระบบเราเนี่ยมันก็จะเต็มไป
หมดเลย ทีเนี้ยมันก็จะทำให้หมูราคาแบบว่า ไม่ดีนะติดไปหมดอะคือทางนู้นก็ติดทางนู้นก็ติด หมูติดก็คือหมูที่ค้างอยู่ใน
เพราะตลาดไม่รับซื้อ ปกติจับ
อายุ๓เดือนน้ำหนักประมาณ๑๐๐กิโลกรัมต่อตัว
เหมือนที่เห็นนี้นะคะเป็นขนาดที่ตลาดรับซื้อราคาดี
แต่เมื่อหมูขายไม่ได้ยิ่งนานไปก็จะอ้วนขึ้น
หนักถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมต่อตัวทำให้มีมันมาก
ราคาก็ยิ่งต่ำลงกว่าปกติถึง สองถึงสาม บาทต่อกิโลกรัมเลยค่ะ
ราคาหมูที่ตกต่ำนี้นะคะยังส่งผลกระทบไปยังลูกหมูด้วยค่ะ
อย่างลูกหมูขนาด สิบหก กิโลกรัมอย่างที่เห็นนี้นะคะ
ปกติจะต้องขายได้ตัวละ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ
แต่ปัจจุบันขายได้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้น
ทำให้ผู้ประกอบการขาดทุนไปแล้วตัวละ สองร้อย บาทค่ะ
ผู้ประกอบการบอกว่าหากสถานการณ์ราคาหมูไม่ดีขึ้น
ต้องนำหมูในฟาร์มมาชำแหละเพื่อขายเอง
เพื่อประคับประคองธุรกิจและอาจต้องเลิกเลี้ยงหมูไปในที่สุด
ทั้งนี้ได้แนะนำว่าภาครัฐควรมีมาตรการควบคุมจำนวนการเลี้ยงหมูที่ชัดเจน
โดยเฉพาะในผู้ประกอบการรายใหญ่ที่ไม่ควรขยายธุรกิจจนกลายเป็นการผูกขาดตลาด
ทำให้รายย่อยค่อยล้มหายไปในระบบเพราะไม่สามารถแบกรับต้นทุนต่อไปได้
ขณะเดียวกันก็หวังว่าในช่วงเทศกาลตรุษจีนปีนี้
จะช่วยให้ราคาหมูหน้าฟาร์มปรับเพิ่มขึ้นอีกอย่างน้อย สองถึงสาม บาทต่อกิโลกรัม
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน